ต้องแล้วนอกจากส่งข้อความไลน์มาแล้วนะคะก็มาพูดคุยกันด้วยนะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของขโมยขโจรแล้วก็จะมาเตือนภัยกันด้วย
บางคนเนี่ยนะคุณผู้ชมเข้าใจแหละว่าขี่รถจักรยานยนต์มาใช่ไหม
แล้วจะลงไปซื้อของก็เลยทิ้งของมีค่าเอาไว้ที่กล่องหน้ารถ
โดยที่คิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาสุดท้ายเจอมิจฉาชีพค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลเลย
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้ากรุงเทพนี่เอง
สังเกตดูนะคะคุณผู้ชมผู้หญิงที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพูคนนี้
เธอมีท่าทีเหมือนพิรุษพิรุธไหมคุณดูดูดูดูเอาย่อย่อย่อย่อทำอะไร
ลุกยืนยืนย่อเดินไปเดินมาใกล้กับที่บริเวณรถจักรยานยนต์สีชมพูคันนี้
ระหว่างนั้นคุณป้าคนนี้ก็ยืนกอดอกมองซ้ายก่อนมองขวาก่อน
เหมือนกับรอจังหวะอะไรสักอย่างอะค่ะ

สุดท้ายพอได้จังหวะสบโอกาสที่ไม่มีคนอยู่บริเวณตรงนั้น
หยิบของที่อยู่ตรงกล่องใส่หน้ารถอะ
กล่องหน้ารถที่เขาเอาของใส่เอาไว้

มารู้ตัวอีกทีคือลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะคะ
เข้าแจ้งความกับทางร้าน
บอกว่าขณะที่เขาเนี่ยไปใช้บริการภายในร้านสะดวกซื้อคือเหมือนแบบ
กะว่าเออเดี๋ยวจะไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวออกมา
เขาลืมโทรศัพท์มือถือวางเอาไว้ที่รถจักรยานยนต์
ลืม แต่พอซื้อของเสร็จกำลังจะขึ้นรถก็พบว่า
โทรศัพท์ที่วางไว้ลืมไว้ตรงนี้มันหายไปแล้ว
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วปรากฏว่าแบบนี้แบบที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชม
เห็นป้าคนนี้ ปั่นจักรยานแล้วก็มาจอดไว้หน้าร้าน
แล้วก็มายืนเนี่ยด้อมมองจับผมบ้างอะไรบ้าง
รอจังหวะไม่มีคนหลังจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
ที่วางไว้ที่หน้ารถหลบหนีไปตามภาพที่เราเห็นนะคะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมเพราะกล้องหน้าร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
มันจับภาพของคุณป้าคนนี้ได้ชัดเจนจับได้ทั้งหมดทุกอิริยาบถเนี่ยปั๊บหายไปเลย
หลังจากนี้ผู้เสียหายเขาจะรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ส่งให้ตำรวจเพื่อออกหมายจับและดำเนินคดีกับป้าคนนี้ในข้อหาลักทรัพย์ค่ะ
ต้องบอกว่าป้าอยู่ดีไม่ว่าดีกลายเป็นขโมยซะอย่างนั้น
คือเวลาเราเห็นของคนอื่นที่มันไม่ใช่ของของเราคุณ
เราไปหยิบออกมาหรือขโมยหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ
ต้องบอกแบบนี้เขามีกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะสมัยนี้นะคะ
มันบันทึกพฤติกรรมของเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งที่ฝากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะ
ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเฮ้ยลงจากรถไปแป๊บเดียวไม่เป็นไร
ก็เกิดเนี่ยแบบนี้ขึ้นได้เสมอเลยคุณผู้ชม
เพราะว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาหลายรูปแบบเนี่ย
แบบนี้ใครจะไปคิดว่าจะมาเป็นมิจฉาชีพมาขโมยโทรศัพท์ไปอะ